ดูข่าวใหญ่ที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้นะคะ
เป็นผลงานของตำรวจไทยอีกแล้วสำหรับการจับเนี่ยแหละค่ะ
จับคาโรงแรมดังสองมาเฟียหนีมากบดานไทย
ส่งคนถล่มบริษัทคู่แข่งที่อินเดียตายเจ็บอื้อหักธุรกิจ สี่พัน ล้าน
คือเป็นมาเฟียชาวอินเดียสองคนที่ถูกสารสูงที่อินเดียเนี่ยออกหมายจับ
แล้วก็หนีคดีมาอยู่เมืองไทย คือสองคนนี้นี่ถูกขึ้นแบล็คลิสต์
ถูกยกเลิกพาสปอร์ตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะตำรวจไทยได้รับการประสานมา
ก็สืบเสาะจนไปหาตัวจนพบแล้วก็จับได้คาโรงแรมเลยค่ะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับนายมหิมานานดามิชรา และนายบาซานต้า
คูมาเบา สัญชาติอินเดีย ผู้ต้องหาตามหมายจับของประเทศอินเดีย
และตำรวจสากล อย่างที่บอกว่าสองคนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียนะคะ
คุมท่าเรือพาราดิสก็คือเป็นท่าเรือฝั่งตะวันออกของอินเดียนี่แหละ
แล้วก็บงการฆ่าคู่อริที่ขัดผลประโยชน์เป็นบริษัทโลจิสติกคู่แข่ง
ขัดผลประโยชน์เรื่องของการขนส่งทางน้ำแล้วก็ทางบกเนี่ยนะคะ
ทั้งปาระเบิดทั้งจ้างมือปืนยิงจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
แล้วสองคนนี้ก็หนีมาซ่อนตัวอยู่ในไทยค่ะ พลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทร
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ได้รับการประสานข้อมูลมาจากทางการอินเดียว่าสองคนนี้เนี่ย
ที่มีอิทธิพลในประเทศอินเดีย มีมือปืนกว่าครึ่งร้อยเลยนะคะ
ก็ไปสืบสวนมาจนไปเจอว่าสองคนนี้มากบดานอยู่ที่ย่านประตูน้ำ
ก็บุกเข้าจับที่โรงแรมเลย โดยหลังจากนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็จะส่งตัวกลับให้ไปดำเนินคดีที่ประเทศอินเดีย
เป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้เข้าประเทศไทยอีกค่ะ
คือผู้ต้องหาสองคนนี้ก่อเหตุแบบเป็นข่าวใหญ่ในประเทศเขาเลยนะคะ
แล้วก็ถูกซัดทอดว่าผู้ต้องหาสองคนนี้เป็นคนจ้างวาน
เป็นคนที่หลบหนีออกจากอินเดียตอนแรกเข้าไปที่เนปานก่อน
ไปเนปานแล้วก็เดินทางมาเมืองไทยเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่แหละค่ะ
เขาเดินทางเข้ามาด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว สิบห้า วัน
ได้รับอนุญาตให้อยู่ในเมืองไทยถึง สาม มกราคมปีหน้า
แต่ว่าทางการอินเดียประสานข้อมูลมาก่อน
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนะคะ